จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะปราก
ว่าก็ไปเจอกับทางกลุ่มปกป้องสถาบัน
นะคะโดยนางกรยานีจูปรางหรือว่าเขารู้จัก
กันในชื่อว่าคุณป้ามหาภัยที่ประ
บนเวทีที่ลบบุรีเมื่อวานนี้บอกว่าถ้าวันนี้เจอกันนะเดี๋ยวจะ
จัดหนักจัดเต็ม เขาจะจัดหนักจัดเต็ม ครับ

ตั้งใจจะมาไม่อยากให้พี่อยู่ในแดนวันนี้เนี่ย

ทยาเพราะว่าจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมฮะเรื่องที่
ดินตอนนี้ค่าเช่าแพงไม่ว่าจะ
เรื่องขยะของอยุธยาพอดีก็เลยแวะ
มาที่อยุธยามา ทำงาน ไอ้ตรงนี้ ที่คุณพูดนะพี่เห็นดีด้วยนะบางสิ่งบางอย่างของคณะก้าวไกลก็เห็นดีด้วย
แต่ที่ไม่เห็นดีด้วยคือการปฏิรูปสถาบัน
จับไปเลยถ้าคุณจะไล่
ตู่คุณจะไล่อะไรเนี่ยพวกเราเห็นดีด้วยเลยนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแต่พี่ไม่เห็นด้วย
ถาบันเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แค่นี้พี่ต้องออกไป รวมกันที่กรุงเทพ แล้วมันมีอะไรที่พวกผมพูดที่ทำให้รู้สึกว่ามันที่ไม่สบายใจ ไม่ก็คุณเจี๊ยบ

ความรู้สึกของ ยังไม่เคยชูสามนิ้วในสภาเลยสักครั้งเดียว ว่าพี่พี่ว่าพี่ดูนะพี่ดูนะคะด้วยความสัตย์ แล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่อง เบาเลยครับเบาเลยครับเบาเลยครับ

สส สมัยแรก แค่สองปี

แล้วคุณเข้าไปในทำไมในไอ้ในม็อบม็อบสามนิ้วน่ะม็อบสามนิ้วเด็กพวกนั้นน่ะในฐานะที่คุณเป็นสส ผมผมไม่
รัฐธรรมนูญไม่ให้รัฐธรรมนูญไม่ได้สั่งให้เด็กมาชูสามนิ้ว ไม่มี เออ มือสามนิ้ว
ทางนางกรยานีและสมาชิกเหมือนกับว่าพยายามจะพูดให้กลุ่มของนายพิธาทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ยกเลิกการสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมยกเลิกข้อเสนอในการปฏิรูปสถาบัน
นายพิธาเองก็พยายามชี้แจงนะคะชี้แจงสิ่งต่างตามที่ได้ยินไปก็ยืนยันว่า
ก็เป็นลักษณะของการทำงานในการลงพื้นที่ครั้งนี้
ก็มีตำรวจจากสพพระนครศรีธุยามาดูแลความเรียบร้อยนะคะ
กลุ่มสอสอของพักเก้าไกลก็กลับนะคะ
นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพของพรรคก้าวไกลก็นำคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ไปโพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วก็บอกว่าผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
ที่ได้คุยกันตรงอธิบายกันดี
ผมว่าหลายคนก็คงจะเปลี่ยนความคิดและฉุกคิดแหละ
นี่นะคะก็ปลผมว่าทีมพิธาพร้อมจะไปเป็นนายกของประชาชน
นี่นะคะก็ลักษณะที่ว่า เนี่ยส่งกลุ่มปกป้องสถาบันก็มาประท้วงกันในหลายจังหวัดนะคะ
ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกหวัดกลัวอะไรจะขอเดินหน้าลงพื้นที่ต่อไป
แต่เห็นว่าการดึงสถาบันมาโจมตีคณะก้าวหน้าในการเมืองท้องถิ่น
ไม่เป็นผลดีต่อสถาบันถ้าไม่ชอบตัวเขาเองอะนะ

ก็ควรไปรณรงค์ไม่ให้ประชาชนเลือกเข้ามา
ไม่ใช่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพนะคะ
ไม่แปลกใจเขาไม่ต้องการให้ผมเดินลนลง
เขาไม่ต้องการเห็นพวกเราอยู่กับประชาชน
เขากลัวพวกเราอันนี้ชัดเจนนะครับ
ดังนั้นไม่แปลกใจแต่พวกเราไม่ย้อทอไม่ท้อถอย
พวกเราจะยืนยันที่จะเดินงานอย่างต่อเนื่อง

การพบปะประชาชนทั้งการไปดูพื้นที่จริง
ในการนำเสนอนโยบายเราจะยังทำอย่างต่อเนื่อง

สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
สิทธิเสรีภาพในการเดินทางของบุคคลแต่ละบุคคล
ได้รับการรับรองไว้ในรัฐมนูล
การมาละเมิดเสรีภาพของผมไม่ให้เดินทาง
ไม่ให้ แสดงความคิดเห็นเป็นไปไม่ได้